คือมีทางกู้ชีพกู้ภัยก็พยายามจะไปช่วยคนที่เขาเป็นลมชักอยู่กลางถนน
แต่มันมีคนที่แบบไปมุงดูแล้วตะโกนต่อว่ากู้ภัยที่กำลังไปช่วย
เหมือนกับว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมทำไมทำไมอะไรอย่างนี้
แล้วกลายเป็นว่ากู้ภัยก็แบบกดดันอะเพราะทั้งที่พยายามช่วยชีวิตคนอยู่นะเดี๋ยวลองไปดู
กลายเป็นว่ากู้ภัยที่กำลังไปช่วยชีวิตคนอยู่นะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ว่าสิบเดือน รถรถรถรถ โอ้ยอะ

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่านัตติพงศ์ขาวผ่องเอามาโพสต์ไว้
เป็นวินาทีกู้ภัยช่วยเหลือผู้ป่วยกลางถนน
แล้วก็มีข้อความบอกว่าผมมาเจอผู้ป่วยเป็นลมชัก ที่ถนนศรีธรรมโศก ครับ

ผมกับทีมพยายามจับผู้ป่วยนอนตะแคง
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำลายอุดกั้นทางเดินหายใจ
แต่กลับโดนด่าว่าทำไมไม่ช่วยทำไมไม่หาอะไรมาใส่ปากคนป่วย

คนก็เห็นคลิปนี้ก็ไปโพสต์ให้กำลังใจกู้ภัย
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอาจารย์ปู
ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ก็เป็นหลักสูตรพนักงานฉุกเฉินการแพทย์

แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าอย่าไปสนใจ
เรียนมาแล้วก็ทำตามที่เรียนมาถูกต้องแล้วเก่งมาก
ทีมข่าวก็เลยถามนายนัตติพงศ์คนที่โพสต์คลิปในเฟซบุ๊กนะคะ
เขาเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนกบรรเทามูลนิธิประชาร่วมใจนครศรีธรรมราช
เจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
เขากับทีมงานขับรถผ่านถนนศรีธรรมโศก
เจอผู้ป่วยชายอายุยี่สิบเจ็ดเป็นโรคลมชักอยู่กลางถนน
ก็ช่วยให้ผู้ป่วยนอนตะแคงป้องกันน้ำลายอุดกั้นทางเดินหายใจ
แต่จังหวะนั้นนะคะมีคนมารุมดูนะคะคล้ายกับแบบเป็นไทยมุงอะเนาะ
ก็มาตะโกนต่อว่ากู้ภัยด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
ตอนนั้นก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ได้คิดอะไร ครับ
ก็รีบปฐมพยาบาลนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ล่าสุดผู้ป่วยอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
วันนี้เราไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์สองคน
เขาก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็น้อยใจเหมือนกันนะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิมันคือทำงานเพื่อสังคมแบบจิตอาสา
แต่ก็จะทำหน้าที่ต่อไปไม่ท้อค่ะ
ยืนยันว่าได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี
การช่วยชีวิตทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง
เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยค่ะ
ที่เรียนมาเลยครับช่วยตามที่เรียนมาจับให้ผู้ป่วยในนอนตะแกรง แต่ชาวบ้านเขาก็
ไม่เข้าใจอะพี่ด่ามุมสาปัดขึ้นแม่ขึ้นแม่ด่า คือบางทีก็อยากให้เข้าใจมั้ง ผมก็ เรียนมาเหมือนกัน

คือเราก็ต้องการให้ผู้ป่วยเขาปลอดภัยนะ

สิ่งที่เราได้ยินหรือว่าคุ้นเคยมา
มันคือสิ่งที่ถูกต้องแต่บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้

แล้วก็ทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้องแล้วนะคะ